มวลชนมาชุมนุมที่แยกราชประสงค์และชุมนุมที่แยกประทุมวัน
เมื่อสักครู่มี

เทเลยค่ะเทผ่านหน้าพี่เขา
พี่ปล่อยค่ะไปหาพี่ใหม่ก่อนพี่อยากไปยืนแป๊บนึงนะ

สั่งชานมไข่มุกมากินดิ

ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้จังหวะที่คุณภูริพัฒน์บุญนินกำลังรายงานสดอยู่นะคะ
คือเราได้เห็นเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแรงดันสูงออกมาจากรถสีน้ำเงินคันนี้นะคะ ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องจากคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราแต่เรายังไม่แน่ใจ
ว่าคุณภูริพัฒน์โดนอะไรเข้าไปในลักษณะไหนนะคะ
แต่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาช่วย เหมือนมีผู้ที่อยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นคอยช่วยอยู่นะคะ ใช่ครับมี
คือน้ำจากรถฉีดน้ำแรงดันสูงที่ออกมาเนี่ย
ถ้าเป็นส่วนของน้ำที่มีสีน้ำเงินก็จะเป็นสีฉีดสี
ใช่ค่ะแล้วสีจะติดตัวประมาณสามถึงเจ็ดวันเลยนะคะ

ถ้าเป็นน้ำสีใสที่เราเห็นเป็นน้ำเนี่ย
ไม่ใช่เพียงแค่การฉีดน้ำเพื่อจะดัน ผู้ชุมนุมหรือว่าฝูงชน
ให้ล่าถอยหรือว่าสลายออกไปนะฮะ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
มันจะมีลักษณะของสารเคมีบางตัวบางอย่างที่โดนเข้าไปแล้วมันจะแสบจะคัน
ใช่ค่ะและเมื่อสักครู่นี้คล้ายกับว่าคุณภูริพัฒน์ก็โดนน้ำที่เจ้าหน้าที่ฉีดมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอครู่เดียวคือช่างภาพของเรายังบันทึกภาพสดอยู่นะคะเดี๋ยว
ช่างภาพที่อยู่กับคุณภูริพัฒน์คือภาพหน้าจอฝั่งซ้ายมือนะครับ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

ยังฉีดน้ำอยู่นะคะยังฉีดน้ำต่อเนื่องนะคะ
รถฉีดน้ำแรงดันสูงของเจ้าหน้าที่
ก็จะเป็นภาพจุดที่ตามตรอกซอกซอยที่จะทะลุกันไปได้นะครับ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
นี่เป็นภาพมุมสูงอีกมุมหนึ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราประจำอยู่นะครับ

เข้าไปในพื้นที่ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยไปหลบที่นั่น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
ถ้าเข้าไปในพื้นที่สยามนะคะก็จะสามารถทะลุไป
ใกล้กับพื้นที่ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยได้นะคะ

ไม่ต้องไปที่แยกประทุมวันหรือว่าผ่านเส้นถนนใหญ่ตรงนั้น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
แต่เบื้องต้นคือมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมที่โดนน้ำเข้าไป
โดนแก๊สน้ำตาเข้าไปก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นกันเองนะคะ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
เจ้าหน้าที่ก็ยังผนึกกำลัง
แต่กลุ่มมวลชนผู้ชุมนุมต้องกระจายกันหน่อยเพื่อความปลอดภัย